คุณผู้ชมคะจำได้ไหมเมื่อวานเรานำเสนอภาพ
ที่คุณหมอกำลังทำหัตถการอยู่แล้วไปตีมือพยาบาล
เดี๋ยวขอดูภาพหน่อยค่ะภาพนี้ค่ะ
ที่เมื่อวานเรานำเสนอแล้วคนก็วิภาควิจารณ์กันเยอะ

ต้องไปตีมือพยาบาลแล้วก็ต้องไปด่าพยาบาลด้วยคำหยาบคายล่ะ
ใช่ค่ะมีความคืบหน้าแล้วนะคะ
เพราะว่าทางกรมการแพทย์ที่เป็นหน่วยงานต้นสังกัดชี้แจงแล้ว

แล้วก็คุยกับผู้บริหารโรงพยาบาลสงฆ์
สั่งการให้มีการสอบถามข้อได้จริงจากทั้งสองฝ่ายอย่างเป็นธรรม
คือทั้งทางหมอด้วยทางพยาบาลด้วย
แล้วก็มีคำสั่งให้แต่งตั้งคณะกรรมการสืบข้อได้จริงเรื่องนี้
เพื่อให้การสืบสวนเป็นไปด้วยความยุติธรรม
รวมถึงมีคำสั่งย้ายแพทย์หญิงผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย

กว่าจะทราบข้อเท็จจริงว่ามีการทำผิดไหม
และกรมการแพทย์ในฐานะหน่วยงานต้นสังกัด
ก็ตระหนักถึงปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้น
ดังนั้นก็เลยสร้างช่องทางพิเศษค่ะ
ในการสื่อสารภายในครอบครัวกรมการแพทย์

สามารถขอพักได้คุยได้ทุกเรื่องเลย
จะพยายามดูแลชีวิตในครอบครัวกรมการแพทย์ให้ดีที่สุด
เพื่อที่จะไปดูแลชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดเหมือนกัน
และกรมการแพทย์ก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะครับ